เข้าไปขอร้องให้หน่วยงานมาแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไร้การเหลวแล

ตั้งโต๊ะค่ะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้มาช่วยแทนหน่อยเถอะ
เพราะว่าในเมื่อเดือดร้อนขนาดนี้แล้ว
ไม่อยากเห็นใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต

ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่จำนวนหลายสิบคนนะคะ
รวมตัวกันนำเครื่องเส้นไหว้และหัวหมู
มาตั้งโต๊ะประกอบพิธีเส้นไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บริเวณสี่แยกเมืองทีถนนสายสุรินศรีขอรภูมิ
ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เส้นทางหมายเลข สองสองหก นะคะ
บอกว่าให้ช่วยดูแลคุ้มครองประชาชนที่สัญจรผ่านสี่แยกดังกล่าวให้ปลอดภัย

เพราะว่าตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุมาหลายครั้งแล้ว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
เกิดอุบัติเหตุค่ะเป็นรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ที่มีพระสงฆ์นั่งซ้อนท้ายจนทำให้เสียชีวิตทั้งคู่
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้ว
เคยส่งหนังสือร้องเรียนถึงความเดือดร้อนนี้
ไปยังแขวงการทางสุรินทร์เพื่อให้ช่วยสร้างเกาะกลางหน่อยเถอะ
แต่เรื่องก็เงียบหายไปค่ะ
ดังนั้นชาวบ้านก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้มาทำพิธีเส้นไหว้
เผื่ออุบัติเหตุจะได้หายไป ครับ
ซึ่งนายสอนชัยสุพิมาศนายกอบตเมืองที
ก็บอกว่าสี่แยกนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำเลย
เพราะว่าเป็นทางโค้งร่วมทางแยกมีจุดเสี่ยงมากมาย
ตั้งแต่ถนนเส้นนี้ถูกขยายตามหลักการพัฒนาขึ้นเป็นสี่เลน
ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุก็ตามมาพร้อมกับถนนที่ขยายเป็นสี่เลนนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเสียชีวิตไปแล้วหลายราย

ไหนจะต้องสูญเสียทรัพย์สินไปอีกมากมาย
แต่ละวันชาวบ้านใช้เส้นทางนี้ข้ามไปมา
รวมทั้งเด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียนลุ้นกันทุกวันเลยนะคุณ
เป็นเหมือนกับแยกวัดใจว่าเอ๊ะจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่า
ยอมรับว่าถนนเส้นนี้นะครับมีจุดเสี่ยงอยู่มากมาย
เป็นทั้งทางโค้งนะครับแล้วก็เป็นสี่แยกที่ไม่ตรงกัน

ก็ตั้งแต่ถนนเส้นนี้ถูกขยายขึ้นตามหลักของการพัฒนา
ปัญหาก็ตามขึ้นมาด้วยอุบัติเหตุนะครับชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ไม่ว่าจะข้ามไปนะครับในแล้วก็เด็กนักเรียนนะครับที่ไปโรงเรียนแล้วก็การใช้
นายกอบตก็บอกด้วยนะคะว่าอยากให้แขวงการทางจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ช่วยหน่อยเถอะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน
อย่างจริงจังเสียทีเพราะว่าทุกวันนี้ลำบากเหลือเกินค่ะ
ซึ่งชาวบ้านอยากจะได้เกาะกลางถนน
แล้วก็อยากได้ไฟส่องสว่างบริเวณนี้
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ชาวบ้านร้องมาก็ต้องสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
รองผู้มนวยการสำนักงานแขวงการทางสุรินทร์อยู่ในสายกับเราแล้ว
รองพอทวีเวียนไทยสงฆ์นะครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับคุณสืบสกุลคุณอาริยาครับ
ครับท่านรองขอบคุณด้วยนะฮะที่เข้าสายพูดคุยกันนะครับ
ท่านรองทำไมสี่แยกนี้มีปัจจัยอะไรถึงกลายเป็นสี่แยกกินคนไปได้

คอสะพานก็มี มันมีปัจจัยอะไรบ้างฮะ

ครับ เดิมทีมันเป็นเป็นเป็นสองช่องจราจรไปกลับนะครับ
ก็ ในการเดินทางอาจจะ ไม่ไม่ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
เนื่องจากปริมาณจราจร ถนนสายสองสองหก ศรีขอรภูมิ
ปริมาณจราจรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ คันต่อวันก็

เยอะนะครับจุดนี้พอดีเราขยายช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรแล้วเนี่ย
การจราจรจะทำให้ ความเร็วเพิ่มขึ้น
แล้วก็ผู้ใช้ถนนบางครั้งไม่เคารพกฎวินัยจราจร
นะครับ ก็เนื่องจากจุดดังกล่าวเนี่ยเราทำเป็นเป็นเกาะสีนะครับ ค่ะ
ก่อสีแล้วก็มีจุดเปิดตรงแยกนี้อยู่
แล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างเรามีนะครับมีมีอยู่นะครับ
แล้วก็เปิดว่า เนื่องจากว่าบางทีเขาแซงฝั่งซ้ายขวาไม่ได้
เขาก็จะข้ามไปเลนฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง

ครับใช่ที่ท่านนายกอบตที่บอกว่าอยากจะได้เกาะกลาง
คือนั่นนั่นคือเป็นจุดที่เราเอาไปแก้ปัญหาหลายจุดแล้วก็ได้ผลนะครับ
ครับ ค่ะ ในลักษณะการเกิดอุบัติเหตุตัดกระแสเนี่ย
ทีนี้ เราได้คุยกันในในทีมงานซึ่งซึ่งท่านผอสรุปแล้วว่า
เราจะนะครับจัดทำแผนแผนเกาะตรงนี้เข้าไปนะครับเกาะปิดแล้วก็ทำเป็นจุดยูเทิร์นหัวท้ายให้
นะครับเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบตัดกระแสนี้นะครับ ครับ
ตอนนี้ก็ได้ได้จัดทำแผนเข้าไปนะครับซึ่งผมได้ไปตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
ดูแล้วไปบทดังกล่าวเนี่ยก็ มีทางเดียวคือต้องต้องต้องต้องปิดเกาะครับ
ไม่พอที่จะไปติดตั้งไฟสัญญาณจราจรไฟแดงได้นะครับ

ปิดเลยครับปิดเป็นเป็นเอาก่อยกเขาเรียกว่าก่อเลสมีเดียน
นะครับขึ้นไปปิดเพื่อที่ บังคับพฤติกรรมคนนะครับ
ไม่ให้ ขับรถแซงซ้ายแซงขวาได้เหมือนเหมือนปัจจุบัน
นะครับ ปัจจุบันนี้เราเราเป็นมาตรฐานทาง ใช้เกาะเกาะสี
นะครับครับ เกาะสีนี่ ถ้า ครับเกาะสีที่เป็น ทาสี ตามพื้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเราจะทำเป็นเกาะทึบแล้วก็ตีบ้าง
นะครับตรงตรงเขาเรียกว่าเกาะแบ่งทิศทางจราจรนะครับ
มีข้างละสองเลนไปกลับนะครับ
ทีนี้ รถถ้าเขาไม่ ไม่เคารพกฎจราจรเนี่ย

เขาก็สามารถข้ามเกาะสีไปวิ่งอีกฝั่งหนึ่งได้

เราไม่ใช่ว่าเรานิ่งดูดายนะครับ
เปลี่ยนพฤติกรรมของคนขับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนบริบทของคนสองข้างทางเนี่ย
อาจจะ ใช้ใช้พื้นที่ไม่ไม่เหมือนเดิม
ทีนี้หลังจากที่สร้างเสร็จเราก็ดูแล้วพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเยอะหลายอย่าง
ทีนี้เราก็เลย มาคุยกันในทีมงานบริหารของแขวง
แล้วก็สรุปแล้วเราจัดนะครับจัดทำแผนเข้าแน่นอน
ครับตรงนี้ครับ ค่ะ อันนี้แนวโน้มน่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่คะรองผอคะ อ่าคือ
คืออย่างนี้ครับคือตอนนี้เราเราต้องตรวจสอบงบประมาณอยู่นิดหนึ่ง
ถ้ามีเราดำเนินการทันทีเลย

ถ้ายังไม่มีไม่ไม่เกินงบงบปีหกศูนย์แน่นอนครับ
เพราะว่ามันเป็นปีนะครับทีนี้บางบางงบเนี่ยเราเราดำเนินการไปเยอะแล้วนะครับบางที
กลัวว่าเงินจะไม่พอนะครับ แต่ก็ ว่านะครับจะพยายามเอาให้ภายในปีนี้แหละ ครับ อ๋อ แล้วที่รองผอค่ะ
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงชาวบ้านที่ใช้ถนนอยู่
เราไม่ได้ให้เกิดขึ้นนะครับชีวิตคนชีวิตหนึ่งก็ถือว่า
ถ้าใครไม่เจอก็ไม่รู้นะครับว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนนะครับเรา ไม่อยากให้เกิด เลย อืม ใช่
ทีนี้เราเราคาดว่านะครับจะพยายามทำให้เร็วที่สุด
เพื่อ ให้พ่อแม่พี่น้องที่ใช้เส้นทางเนี่ยได้รับความปลอดภัยสูงสุดนะครับ
ก็เท่ากับว่าจะดำเนินการเพื่อแก้ไขให้เต็มที่

ขอบคุณด้วยนะฮะรองผู้อำนวยการสำนักงานแขวงการทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ รองผอทวี ครับผม อ่า ขอบคุณครับ คุณคุณอาริยาครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นแนวทางในการที่จะช่วยเหลือดูแล
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่อื่นนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเมื่อกี้ก็เห็นดูแลจูงประชาชนข้ามถนน
รวมถึงประชาชนเองก็ต้องให้ความร่วมมือ
แล้วก็ที่สำคัญรถต่างถิ่นหรือรถในพื้นที่เนี่ย
ต้องเคารพกฎจราจรนี่สำคัญมาก
บอกว่าปัญหานี้รับทราบแล้วเดี๋ยวเอาเข้าที่ประชุมก่อน

ยังไงก็ตามนะคะเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้
แล้วก็จะเร่งรีบดูแลแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุด
อีกหน่อยฉายาแยกกินคนก็จะอาจจะหายไปก็ได้นะ
ใช่คือถ้าเกิดว่ามีเกาะกลางถนนแบบนี้แล้ว
เชื่อว่าน่าจะลดน้อยลงแน่นอนนะคะเรื่องของอุบัติเหตุ